สำหรับคดีพิษรักแรงหึงนะคะ
แต่ว่าคดีนี้ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ

ง้อขอคืนดีจากพันรยา

ฉุดกระชากลากถูพันรยานะคะ
ผมอย่างนี้เลย อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะลากผมออกมาแบบนี้พยายามที่จะฉุดภรรยาเนี่ยขึ้นรถเพราะว่าภรรยาเนี่ยเขาไม่ยอมไปด้วยไง

ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงที่มีการฉุดกระชากลากถูกันเนี่ยนะคะก็มีการทะเลาะกันไปด้วยเสียงดังเลยนะคะแถวนั้นนะคะ
พอหลังจากนั้นจับภรรยาเข้าไปอยู่ในรถได้ยังทะเลาะกันไม่เสร็จค่ะด้วยความโมโหนะคะฝ่ายสามีเนี่ยเอาปืนขึ้นมายิงไปที่ต้นแขนของภรรยา

หลบหนีไปนะคะตำรวจติดตามตัวอยู่นะคะตอนนี้แต่ว่าพบเพียงรถเก๋งคันนี้ ที่ขับในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะซึ่งเอาไปซ่อนไว้ที่บ้านเพื่อนนะคะ
แต่ว่าตัวสามีรายนี้ที่เป็นทหารเนี่ยนะคะตำรวจยังตามไม่เจอนะคะชุดสืบสวนตำรวจภูธรประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมทหารค่ะ
จึงก่อเหตุบุกเข้าไปกระชากผมออกมาจากร้านขายของชำในพื้นที่ตำบลหนองแก้วเพื่อพาตัวขึ้นรถ
หลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดค่ะกระสุนไปถูกต้นแขนขวาของภรรยาได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่แถวๆนั้นเนี่ยมันบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวน ติดตามไปพบรถเก๋งคันนี้ เป็นรถเก๋งที่ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดเป็นคันที่ทหารนายนี้ใช้ในวันเกิดเหตุ ไปเจออยู่ที่บ้านเพื่อนของสิบโทภานุวัฒน์
เพื่อนเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะให้การกับตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้สิบโทพานุวัฒน์ขับรถมาและบอกขอฝากรถไว้หน่อยแล้วก็ใช้ผ้าคลุมรถถอดป้ายทะเบียนรถออกหมดเลยโดยตอนแรกเนี่ยตัวเพื่อนเองก็ไม่ทราบว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยเอาไปทำอะไรมาทำไมต้องเอามาฝากไว้และทำไมต้องถอดทะเบียนทิ้งไว้แต่มาทราบภายหลัง
ก็บุกเข้ามาตรวจค้นนะคะ จากการตรวจค้นภายในรถคันนี้ที่เบาะนั่งด้านซ้ายมีรอยเลือด ที่ประตูด้านขวาพบวัตถุคล้ายๆกับระเบิดนะคะ โดยใส่ไว้ในขวด จึงเจ้าหน้าที่จึงได้ยึดรถกลับไปที่สภ.ประจันตคาม เพื่อให้ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง คนที่สวมเสื้อสีแดงนี่เป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนของสิบโทภานุวัฒน์นะคะ ส่วนที่เกิดเหตุหน้าร้านขายของชำค่ะ เจ้าหน้าที่พบหัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดจำนวนหนึ่งหัวเก็บไว้เป็นหลักฐาน ด้านผู้ที่
เล่าว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหากับสามีทะเลาะอยู่บ่อยครั้งและล่าสุดถูกสามีทำร้ายร่างกายบนรถก็คือเหตุการณ์ที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
ก่อนที่จะไล่ออกจากบ้านไปตัวเองก็เลยพาลูกกลับไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่นะคะ

หนูก็เดินมาบอกแม่เขาว่า ให้คุยให้หน่อยว่าเออ มันไม่ไหวแล้วอะไรประมาณเนี้ย
แม่เขาก็เดินมาคุยเขาก็ตะคอกใส่แม่เขา
เขาก็ตะโกนไล่ว่าให้หนูว่าขนของออกจากบ้านไปให้หมดจะไปไหนก็ไป

หนูก็เงียบหนูก็อยู่ข้างนอกบ้านเพราะหนูกลัวเขาทำร้ายหนูก็ไม่พูดอะไร
พักนึงแฟนเขาก็ขี่รถออกไป
พักใหญ่หนูก็เลยขนของกลับบ้านกับลูก

สิบโทพานุวัฒน์ถูกสารมณฑลทหารบกที่ สิบแปด
ออกหมายจับในข้อหาหนีราชการนะคะ
ตอนนี้ตำรวจได้ตั้งข้อหาสิบโทพานุวัฒน์
ช้อาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในเมืองและหมู่บ้านโดยไม่ได้รับ
อนุญาตเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
นี่เป็นสองคดีที่เกี่ยวกับพิษรักแรงหึงนะ
ลักษณะนิสัยก็เป็นคนใจร้อนนะคะสิบโทพานุวัฒน์เนี่ย
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเรื่องมีราวกับผู้บังคับบัญชา
ถึงขั้นให้ออกจากราชการแล้วด้วยนะคะ